คนนี้บอกตื่นเต้นแบบสุด
เพราะมันมีแม่หมูป่า

ตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
โอ้ย ลูก มีสะดือค่าอยู่

หมูป่ามันนิ่งเพราะอะไรปกติเราจะรู้ใช่ไหมว่าหมูป่ามันจะดุไงไม่ให้ใครเข้าใกล้แน่นอนนะคะและเป็นหมูป่าแม่ลูกอ่อนด้วย
เจ้าของคลิปมาเฉลยแบบนี้หมูป่าตัวนี้ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้เองมันแหก คอกหนีออกมาตามหากันจนทั่วจนมาเจอว่ามันไปแอบออกลูกอยู่ข้างคอกวัวอืม
แล้วสาวเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนเลี้ยงวัวมาเจอก็เลยตื่นเต้น ถ่ายคลิปก็เลยโพสต์ลงโซเชียลค่ะแหมแล้วใกล้และใกล้และใกล้และ ใกล้วันออกสลากแบบนี้แน่นอนว่าหลายคนเข้าไปถามรัวๆแม่หมูออกลูกกี่ตัวกันจ้า ฮะ ครับ
เจ้าของคลิปไม่ได้ตอบนะอะแต่ไม่เป็นไรค่ะชาวเน็ตเขานับได้เขาบอกนับนับแม่ลูกหมูดูแลเห็นแล้วมีเจ็ดตัวแน่ๆล่ะ ค่ะ อืม
เห็นแต่เป็นของเล่นที่ไข่ออกมาหลายๆอันหลายๆอันซ้อนกันอยู่
แต่นี่เขาบอกว่าเจ้าของคลิปเกิดมาสี่สิบสองปีเพิ่งจะเคยเห็น
บางคนบอกมันไข่แฝดหรือเปล่าก็เลย ถ่ายไว้ก่อน อา
ไม่ใช่ไข่แฝดอะสิไอ้แบบนี้เรียกไข่ซ้อนไข่ครับ
พอเอามาโพสต์เนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนเห็นครับ
เสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายฝั่งแม่ค้าขายเออนี่คนจริง
คนรู้จริงแม่ค้าไข่และคนเลี้ยงไข่ไก่

มายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไข่แฝดแบบนี้เห็นบ่อย
ส่วนอีกฝั่งบอกว่าเกิดมาเป็นตัวเป็นตนหลายสิบปีไม่เคยเห็นเลย

เคยเห็นไข่แฝดที่มีไข่แดงสองใบอันนี้แบบที่พี่เบิร์ตบอก

ที่แหวกกว่าเพื่อนคือไข่สองฟองซ้อนกันมันต้องสองศูนย์หรือไม่ก็
สองครับ มาจบที่คอมเมนต์นี่แหละ
ก็ง่ายก็ง่ายดีนะเออมามา
มาไปดูเรื่องของต้นไม้แปลก

ถูกก็ประมาณนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อันนี้ไปกันที่ต้นมะพร้าวแปลกเขาบอกต้นเตี้ยแคละอายุสองปีค่ะ
แต่กิ่งก้านออกมาแน่นอนเหมือนดอมบอกคล้ายเสียญพญานาคที่ชาวบ้านเชื่อกัน
อยู่ในพื้นที่บ้านลำดวนที่ตำบลและอำเภอลำดวนที่สุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านรู้ข่าวแน่นอนอาจจะรออะไรคะ
พากันไปไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อนะคะ
มีชาวต่างชาติคนหนึ่งนี่พี่ชาวต่างชาติคนนี้คุณแดเนียลนะ
เขาเป็นสามีเจ้าของสวนแห่งนี้นี่แหละก็เข้าไปร่วมขอไหว้ด้วย
เขาบอกว่าเออเกิดมาไม่เคยเห็นเนอะมาไหว้อะไรกับต้นไม้ตรงนี้
เขาก็เลยอะกันก็ด้วยก็ร่วมพิธีกรรมด้วยแล้วกัน
เขาบอกเห็นตัวเลขโผล่ออกมาจ้าชัดเจนสองตัวเห็นไหมอะทุกคน
แต่เขาบอกเขาเห็นหนึ่งสี่จุดทูปมงคลไปอีกเห็นมาอีก
เป็นแปดห้าห้า อันนี้ชัดกว่า
เอาไปดูน้องไม่ใช่น้องสิเจ้าพ่อจอมทัพต้องเรียกอย่างนี้ต้องอวยยศด้วย
ลูกแม่อ๋อมวาดภาพอะไรลูก
งวดนี้นะฮะวาดภาพลายเส้นใส่สีร้อนแรง
แล้วก็เขียนชื่อกำกับเป็นภาษาอังกฤษไว้เหมือนเดิมแต่ที่นะฮะ
สะดุดตานะครับน่าจะเป็นตัวเลขนะฮะที่อยู่มุมบนครับ
มุมบนโอ้โหนู่นข้างบนน่ะแม่เขียนเอาไว้ชัด
อันนี้แม่อันนี้ไม่ต้องตีเลยไม่ต้องหาเลย
ปิดท้ายกันที่เลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินีแห่งไทยรัฐทีวีครับ
อาทิตย์ไหนฮะอาทิตย์ไหนนี่ครับ มาทุกทิศ อืม
แต่ว่าคุณจะผสมปนเปหน้าหลังซ้ายขวาสองบนสามล่าง
อะไรก็สุดแท้แต่ท่านนะฮะ ครับ